ถูกต้องแล้วได้เวลามาดูกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ร้านวันนี้ที่จะนำเสนอเป็นร้านเบคขนมไทยนะคะ
คือร้านขนมไทยโบราณเนี่ยหาทานยากนะแต่ร้านนี้เขาบอกเขาทำสดใหม่วันต่อวัน
เมนูขายดีอันดับหนึ่งก็คือขนมใส่ไส้ใบเตยแบบนี้
น่าทานมากคุณแม่ค่ะส่วนไฮไลท์ก็คือขนมตะลุ่มนะคะ
คือเป็นขนมไทยโบราณตั้งแต่สมัยราชการที่หนึ่งแล้ว
ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแป้งใบเตยสดตัดกับสังขยาหน้าแบบหน้าเขาจะเนียนมากด้านบนนะคะ
รสชาติหวานหอมรสสัมผัสเนียนนุ่มปัจจุบันหาทานยากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้จัก
เอาจริงนะ เขาเรียกตะลุ่มใช่ไหม ดิฉันเคยได้ยินแต่ว่าเอาจริงนะไม่เคยทาน
มันหายากมันอาจจะทำยากหลายอย่างด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเขามีเมนูอื่นอีกมากมายอย่างเช่น
ขนมต้มข้าวเหนียวดำขนมลืมกลืนขนมฟักทองขนมเหนียวห้าสี
เยอะแยะมากมายใครสนใจสั่งซื้อแคปช่องทางการสั่งซื้อได้ที่หน้าจอเลยจ้า

ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณก็เข้าไปดูกติกาได้ที่